ไม้ฝาโลงที่เก็บไว้ภายในเมรุเผาศพนำมาทำกุฏิได้ยินเสียง
เหมือนเสียงเล็บขูดกับไม้ดังอยู่ตลอดทั้งคืนเหมือนกับเจ้าของโลงเขามาทวงคืน
ที่ตรงนี้มันเป็นที่เก่าซึ่งเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยหวงมาก

ไม่เป็นไรไหนๆเราตัดสินใจซื้อแล้วก็เลยบอกเจ้าที่เจ้าทาง
ขออยู่ที่นี่แหละขอให้เจ้าที่เจ้าทางดูแลผมด้วย
อีกสามวันพี่ผมได้โฆษณาสองตัว
ทำบ้านเสร็จแล้วเนี่ยเห็นเจ้าที่ในบ้านเรียกชาวเลย
เธอ บ้านเธอเนี่ยอยู่แล้วรวยมากถ้าทำดีๆแล้วหลังข้างหลังก็เป็นของชาว
มีมวลสารมาผสมในองค์พ่อพิฆเนศซึ่งคนที่ปั้นก็ปั้นไม่ได้
เขาบอกว่าองค์พ่อชะโงกหน้ามาดู มาลำอย่างเงี้ยพี่
พระพิคเนตมาลำอยู่ในห้องน่ะ